มาดูที่การสำรวจของบริษัทประชาสัมพันธ์ชั้นนำของโลก
เขาบอกว่าเพจเฟซบุ๊คของกระทรวงการต่างประเทศของไทย
เป็นเพจเฟซบุ๊คของรัฐที่มีการกดไลค์เช็คอินมากที่สุดเลยนะครับ

เป็นการสำรวจของบริษัทเบอร์สันมาสเตลเลอร์
บริษัทประชาสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ
เปิดเผยว่าเพจเฟซบุ๊คของกระทรวงการต่างประเทศของไทย
เป็นเพจที่ได้รับความนิยมในการเช็คอินผ่านโทรศัพท์มือถือสูงสุด
ในประเภทหน่วยงานของรัฐบาลครับ
โดยมีการเช็คอินมากถึง สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คน
รองลงมาก็คือธรรมเนียบประธานาธิบดีของอินเดียในกรุงนิวเดลีครับ
มีผู้เช็คอินผ่านโทรศัพท์มือถือ สองหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสี่ คน หกสิบสี่ คน
ซึ่งก็น้อยกว่าแค่ประมาณร้อยสองร้อยคนเท่านั้นนะครับ
ขณะที่เพจเฟซบุ๊คของธรรมเนียบประธานาธิบดีตุรกี
แอฟริกาแล้วก็ไอเวอรี่โค้ดติดอยู่ที่ ห้า อันดับแรก
ด้วยยอดผู้เช็คอินแห่งละมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนครับ
ส่วนใหญ่ในประเภทเพจเฟซบุ๊คของผู้นำของโลกนะครับ
ในการลงเลือกตั้งของประธานาธิบดีบาลักษ์โอบามา

จำนวนผู้ไลค์มากกว่า สี่หมื่นสี่สิบหกจุดสี่หนึ่งสี่ ล้านไลค์นะครับ
โดยเพจนี้ก็ไม่ได้จัดทำขึ้นโดยธรรมเนียบขาว
หรือว่านายบารักษ์โอบามาแต่อย่างใดนะครับ
อันนี้ก็เป็นการสำรวจมาล่าสุดนะครับ